ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้รับเชิญจากกองทัพเรือของสหรัฐ
ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่
เป็นเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกที่นำมาร่วมฝึกคอบราโกในปีนี้นะครับ
เรือลำนี้เป็นเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐ
ที่เคยส่งเข้ามาประจำหน้าน่านน้ำของไทยนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
คอปปาโกในปีนี้ครับ ขึ้นมาบนเรือแล้วก็สื่อมวลชนนะครับจะโดนเช็คชื่อนะครับเพื่อความปลอดภัย
ในการเข้าเยี่ยมชมครั้งนี้พร้อมกับทหารที่มาพร้อมเรือ
ก็คือหน่วยมารินของกองทัพเรือนั่นเองครับ
ภายในเรือกองทัพเรือสหรัฐเปิดให้ทีมข่าวชมห้องพยาบาลขนาดใหญ่
ห้องทำฟันและห้องทำการผ่าตัดผู้ป่วยหนัก
ถือได้ว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่ลอยน้ำได้
พอๆกับโรงพยาบาลบนบก รวมถึงยังมีธนาคารเลือดแบบสดและแช่แข็ง
ที่พร้อมใช้งานในภาวะฉุกเฉิน
เรือบอลออมดีชาร์ลำนี้มีขนาดที่ใหญ่เทียบเท่ากับสามสนามฟุตบอลเลยก็ว่าได้
สามารถจอดเฮลิคอปเตอร์ได้ถึง สิบห้า ลำ พร้อมลงซ่อมบำรุงภายในตัวเรือ
และบรรทุกกำลังทหารได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย คน พร้อมเจ้าที่บนเรืออีก หนึ่งพันสองร้อย คน
หรือยานขนส่งบ่ออากาศที่มีขีดความสามารถออกปฏิบัติการได้ทางในน้ำและบนฝั่ง
และยังสามารถเป็นเรือบรรทุกรถต่างๆขึ้นบนฝั่งได้อีกด้วย
เรือบอลออมรีชาร์จจะปฏิบัติการรอบๆมหาสมุทรแปซิฟิก
โดยตัวเรือจะประจำการอยู่ที่เกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่น
และเคยใช้เป็นเรือช่วยเหลือผู้อพยพในยามเกิดภัยพิบัติ
ซึ่งสามารถรองรับผู้คนได้ถึงหลักพันคน
กัปตันแม็กซ์เรือบอลออมดิชัดบอกว่า
รู้สึกดีใจที่ปีนี้ได้เข้าร่วมฝึกโคบ้าโกเป็นครั้งแรก
และประทับใจมากที่ได้มาเปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้น Thank you to Thailand for hosting us here. The people have been so generous and have shown us all the wonderful things.
Thailand. My crew has been participating with the local economy. Uh, we have also helped with uh, community relations projects at some schools for orphan children. สำหรับเรือบอนออมรีชาร์ดของกองทัพเรือสหรัฐ
เป็นเรือโจมตีสะเทินน้ำเทินบกขนาดใหญ่
มีระวังขับน้ำ สี่หมื่นห้าร้อย ตัน
ความยาวตัวเรือ แปดร้อยสี่สิบสี่ ฟุต

ทำความเร็วสูงสุด ยี่สิบ น็อต หรือ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พร้อมอาวุธติดตั้งระบบขีปนาวุธนำวิถี
และปืนใหญ่ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร สามตัว
พร้อมปืนกลต่อสู้อากาศยานอีกสี่กระบอก
และการนำเรือบอลออมริชาร์ดมาร่วมฝึกเข้าบ้าโกครั้งนี้

เน้นเป็นการฝึกเข้าช่วยเหลือทางทหารร่วมกันเป็นหลัก
เพื่อสร้างความแตกต่างกว่าทุกครั้ง
ในเวลาดนประเทศหลังจากเกาะโบราณ

มีสีวิธีละเอียดขับที่สาดขึ้น
ของความสามารถขึ้น
ในเมืองนี้เรานำไปพลังครุ่มของทุกฤษ
เป็นของรถและปืนเตือน
การฝึกโคบาโกที่มียาวนานกว่า สามสิบเจ็ด ปีแล้ว
ถือได้ว่าเป็นการฝึกทางทหารร่วมกัน
เพื่อเน้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน